เราอยากจะดูเรื่องปากท้องประชาชนก่อน

สภาพัฒน์บอกตัวเลขเส้นความยากจนของประเทศไทยคืออะไร
มีรายได้ต่ำกว่า สามพันแปดร้อย บาทต่อเดือน
วันนี้รัฐบาลบอกว่าคนที่มีรายได้ปีละหนึ่งแสนบาท
เกินเส้นยากจนไปแล้วแล้วเอาเงินไปแจกเพื่ออะไรนะครับ
แล้วคนที่เสียภาษีไปมีความผิดอะไร
คุณเอาเงินผมไปทำอย่างนั้น
โรงพยาบาลวันนี้ฮะเตียงไม่พอนะฮะ
ล้นโรงพยาบาลทุกโรงต้องเอาเงินแสนล้าน

แต่ผมมีวิธีที่จะเพิ่มเงินให้กับประชาชนทั้งประเทศ
แต่ไม่ใช่การเอาเงินภาษีของประชาชนไปแจก

วิธีของเราคือขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ
จาก สามร้อย กว่าบาทให้เป็น สามร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อวันทั่วประเทศ
นั่นคือแรงงานทั่วประเทศที่ทำงานจะได้เงินเพิ่ม
ที่ว่ากระเป๋าตุงเนี่ยประชานิยมกระเป๋าตุงชัดเจน
เงินเพิ่มร้อยละยี่สิบจากสามร้อยไปสามร้อยหกสิบบาททั้งประเทศ
ให้เงินเพิ่มแล้วเอกชนในจ้างเขาจะไหวหรือครับ
ผมกลับเรียนครับว่านายจ้างเนี่ยวันนี้สถานการณ์ประเทศไทย
รวยกระจุกจนกระจายก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ารวยกระจุก
ก็คนรวยมันจะกำไรน้อยลงสักนิดนึง
แต่คนสี่สิบล้านคนเขามีกระเป๋าตุงอย่างเมื่อกี้ที่ถาม
ที่ไม่มีใครตอบของผมกระเป๋าตุงแน่นอน
บาทขึ้นไปสามร้อยหกสิบบาททั่วประเทศตามที่แรงงานเขาขอ
ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเองครับมันมาจากผู้ใช้แรงงานทั้งประเทศ เห็นบอกให้
ที่เขาขอเราต้องสนับสนุนนโยบายนี้ อ่า
ครับนี่คือนโยบายหลักของพรรคประชานิยม
ฝั่งนั้นยิ้มอยู่ ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ยังไงฮะ คุณสุภาชัยยิ้ม สามร้อย

ฝั่งนี้ให้หมื่นหกพันห้าร้อยด้วยใช่ไหมครับปตีใช่ไหมครับ

ถ้าเผื่อว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องความยากจน
แน่นอนที่สุดต้องทำให้เขามีรายได้ ค่ะ
มีพี่น้องของผมเกษตรกรจำนวนไม่น้อยที่อยากเขาเขาอยากจะมีอาชีพ อยากจะมีรายได้
เขามีปัญหาเรื่องน้ำเพื่อการเกษตร เราก็เลยใส่เข้าไปบอกว่า
ถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำเราใส่เรื่องกองทุนน้ำชุมชน
นั่นคือเงินงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ใส่เข้าไปในชุมชน
ให้ชุมชนเป็นคนบริหารจัดการน้ำด้วยตัวชุมชนเอง
ด้วยเหตุว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาร้อยกว่าปี
กรมชลประทานดูแลเรื่องระบบชลประทานเดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยวนิดเดียว
กรมชลประทานดูแลบริหารจัดการเรื่องน้ำ
เรามีพื้นที่ชนประธานเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ มีพี่น้องอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไม่ถึง
ถ้าเราทำเรื่องนี้เขาก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ผมต่ออ่าเข้าใจ
ผมต่อเนื่องด้วยเรื่องของค่าแรง ภาคแรงงาน ภาคแรงงานประชาธิปัตย์บอกว่า ภาคแรงงาน
เราประกันค่าแรง ประกันค่าแรงถ้าพี่น้องที่เข้าร่วมโครงการกับเรา
เราไปบริหารจัดการพี่น้องได้ค่าแรงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท

ถ้าเดือนละหมื่นแปลว่าปีหนึ่งแสนสอง

เขาก็จะไม่จำเป็นจะต้องมีบัตร ผู้ยากไร้อีกต่อไปแล้ว
เพราะเขามีรายได้เกินแล้วก็ไม่เข้าเงื่อนไข
การบริหารจัดการอย่างนี้แหละที่ผมบอกว่า
เริ่มต้นทีเดียวเขาไม่สบายเขาป่วยเราดูแลเขา
ดูแลให้เขายืนได้ถ้าเขาเดินได้ถ้าเดินได้เดินเร็วได้

นี่คือแนวทางที่เราคิดว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้อง
ฉันหารสามสิบวันกลมๆนะตกสามร้อยสามสิบสามบาท
ยมนะ ยกมือแล้วยกมือแล้ว เชิญฮะ โทษนะครับ

พี่น้องของเราไม่ได้ทำงานทุกวันนะ
ครับ อันนี้ฉันหารกลมๆค่ะ ถ้าถ้า
ถ้าเขาทำงาน ยี่สิบห้า วัน ถ้า ยี่สิบห้า วันคูณ สี่ร้อย

นั่นแปลว่าอย่างน้อยประชาธิปัตย์ให้สี่ร้อยนะ

ความละเอียดของเราในการบริหารจัดการงบประมาณเราเห็น ค่ะ

นี้มาว่าถ้าเผื่อว่าอยู่ในโรงงานถ้าคุณทำงานโรงงาน
ถ้าโรงงานให้คุณสามร้อยเก้าสิบขาดไปสิบใช่ไหมเราเติมให้
คนเติมคือรัฐบาลแต่ไม่ใช่ผู้ประกอบการเติม
เพราะอะไรเพราะเราคิดว่าวันนี้ผู้ประกอบการอยู่ในฐานะที่
ถ้าพูดภาษาบ้านเราคือเดี้ยง มีปัญหามีผลกระทบมากจากค่าแรงสามร้อยบาท
การย้ายฐานเศรษฐการย้ายฐานธุรกิจออกไปต่างประเทศก็เป็นผลกระทบจากตรงนั้น
วันนี้เราไม่สามารถที่จะเพิ่มภาระให้กับผู้ประกอบการได้อีกต่อไป
รัฐบาลบอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวเราดูแลเอง
แต่ในขณะที่เราดูแลต้องยกระดับ ฝีมือแรงงานขึ้นมาด้วย
คุณศักดิ์สยามอย่าเพิ่งหลับนะคะเดี๋ยวไปกัญชาค่ะ

ที่เมื่อสักครู่ทางผู้แทนพรรคประชาธิปัตย์พูดถึง
นโยบายหลักของเขาคือเอาเงินภาษีไปใช้อย่างเดียว

ใช่ครับหลักเราคือห้ามเอาเงินภาษีไปใช้นะครับ

การสร้างโรงพยาบาลสร้างสาธุปโภคของประเทศ

นายทุนจ่ายสามร้อยที่เหลือรัฐบาลเอาเงินภาษีไปจ่ายอีกร้อยหนึ่ง
หัวละร้อยต่อวันไม่ใช่ต้องให้นายจ้างจ่ายครับ
สมมุติวันนี้ สามร้อย บาทขึ้นเป็น สามร้อยหกสิบ บาท
นายจ้างต้องจ่ายไม่ใช่รัฐบาลเอาเงินไปอุดหนุนอีก
พรรคประชาธิปัตย์บอกจะเอาเงินไปอุดหนุนอีกนะครับ
เอาเงินภาษีใครก็ของคุณนั่นแหละเดี๋ยวต้องทำงานมากขึ้น
เงินมันจะไปจากไหนครับของฟรีไม่มีในโลก

เอาเงินภาษีไปจ่าย เพิ่ม เกรงใจนายทุน รัฐ รัฐสนับสนุนรัฐจ่ายตรงนี้
เวลาเรามองภาคธุรกิจเรามองเรื่องเศรษฐกิจ
ส่วนนี้เราบอกว่าเราจะไปสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ส่วนนี้เราจะไปดูแลพี่น้องประชาชนที่เป็นภาคเกษตร
นั่นคือการใช้จ่ายเม็ดเงินโดยภาพรวม
แต่ว่าถ้าเราบอกว่าวันนี้เม็ดเงินโดยภาพรวมทั้งหมด
เราจะเอาไปใช้เรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียว
ส่วนพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นคุณจะอยู่จะเป็นจะตายแล้วแต่คุณ
อันนั้นคือการมองระบบเศรษฐกิจที่ขาดการมองแบบองค์รวม
ไม่ใช่ ถ้าเมื่อไหร่เรามองแบบองค์รวมเราจะเห็นว่าเออบ้านนี้เมืองนี้มันมีหลายกลุ่ม

เศรษฐกิจไม่ได้มีเฉพาะด้านเดียวนะครับมันมีหลายส่วน
วันนี้ครับชัดเจนแล้วว่าสื่อมวลชนบอกว่า
รวยกระจุกจนกระจาย ก็ ทำให้มัน รวยน้อย ลงแค่นั้นเอง ท่าน ก็เห็นด้วยนี่คะ
ผมถึงเรียนว่าอย่าเอาเงินภาษีไปใช้
ในลักษณะของการหาเสียงในเมื่อเขารวยอยู่
ให้เขาจ่ายเพิ่มเขาไม่เจ๊งหรอกครับ
ผมยืนยันได้พี่น้องประชาชนที่ทำแรงงาน
ได้ค่าแรงเพิ่มสามร้อยสิบบาท เจ้าของโรงงานไม่เจ๊งหรอกครับ
กำไรน้อยลง นั่นคือหลักของพรรคประชานิยมอย่างนี้

รวยน้อยลงหน่อย ใช่แล้วให้คนทั้งประเทศมีกินมีใช้ รวยอยู่แล้ว
ได้เงินเพิ่มขึ้นไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การขึ้นค่าแรงเป็น สามร้อยหกสิบ บาท ไม่ทำให้เขารวยขึ้น

ได้ครับ โอ้โหโรงงานปิดเยอะแยะไป
อ่า ต้อง พัฒนาครับ โรงงานก็ต้อง พัฒนาโรงงานผลิตเยอะๆเป็นเอ่อ ผม

ใช่ครับ แต่เราต้องมองให้ครบทั้งมิติ

ครับอันนี้ผมกลับเรียนว่าผมลงพื้นที่ไปทั้งประเทศ

เขายืนยันว่าที่วันนี้ค่าแรงขั้นต่ำที่เขาได้ไม่เพียงพอเลี้ยงชีพ
งั้นต้องเอาความเดือดร้อนของประชาชนมาก่อน
พรรคนี้ยืนยันประชาประชาชนต้องมาก่อน
งั้นผมไม่ได้เกรงใจนายทุน หลักการนะครับขอโทษนะครับ
กี้บอกว่าเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนแล้วใช่ไหมครับ

ก็ต้องขึ้นครับ สามร้อยหกสิบ บาท

ท่านยืนยันว่าจะไม่เอาภาษีประชาชนที่เราแต่ละคน

ประชาชนจะได้ตัดสินใจวันที่๒๖บีนา